พาไปดูพี่หลวงไก่ค่ะหลายคนบอกว่าลาวงการแล้วหรือเปล่าเปล่าค่ะ
วันก่อนมาบันเทิงไทยรัฐกับคุณอ๊อฟดอกฟ้านะคะมีเพลงใหม่ด้วย
ชื่อฮิตที่เออนะคะก็เป็นเพลงภาษา ฮิตที่เป็นภาษาใต้แปลว่าสักนิดน่ะ จ้านะคะ
ซึ่งตอนนี้พี่หลวงไก่ก็ไปทำขายไก่เหมือนกันนะคะ
อีกหนึ่งสาวค่ะมากันเลยกับคุณหญิงทิติการค่ะ

มาทำเป็นเพลงเวอร์ชั่นใหม่ของตัวเองนะคะ
เพราะมากจริงนะคะในเวอร์ชันนี้ก็ลองติดตามเชียร์กันได้
ทางด้านเบอร์มะยุลาค่ะอีกหนึ่งสาวลูกทุ่งค่ะ
มาพร้อมลุคใหม่นี่สวยเซ็กซี่ไหมล่ะจ๊ะนะคะ
ก็มีเพลงว่าโสดไหมจีบหน่อย
แนวเพลงแบบแอลผู้ชายนี่แหละค่ะน้องน่ารักค่ะ

ปิดท้ายที่ลูกทุ่งสาวป้ายแดงพี่หนึ่งบางปูนะคะ
ก็มาปล่อยเพลงชื่อเพลงรักเบาค่ะ
ล่าสุดนะคะก็มีการบนบานสารกล่าวกับควายเผือกว่า
หากยอดวิวกว่าหนึ่งแสนจะเปิดมินิคอนเสิร์ต

ส่วนตัวเลขจะเป็นไงติดตามกันได้